ข้างแหลมไปแล้ว

ไปโพสต์รูปคู่กับทางคุณเอสุปชัย

งานนี้ทำเอาหลายคนที่เห็นภาพก็ขำนะ เออ

ภาพพี่เอพี่เอก็ลง ใช่ ทำให้ พี่แจ็คมันไม่ อ๋อเหรออ้าวแต่ว่านี่เป็น

คุณมดดำไป พญานาคด้วย เออ เอเหรอ อยากจะไป ทำอะไรนะชื่ออะไรนะ
ภู ลังกา ภู ลังกา ขงหลงขงหลงภู ลังกาบึงโขงหลง
มดดำนี่บางทีก็นะเพ้อเจ้ออะไรของเขา
นี่ไม่ถูกใช่ไหมมดดำมันไม่ได้ซื้อเนี่ยมดดำมันไม่ เขาก็บอก

วันนั้นวันนั้นมดดำอยู่ฟังเทศป่ะ เหรอ อยู่ค่ะ แต่นางไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ
สวยเนอะ เออ เนอะสวยมากเลยเขาเลยผาขาดเนี่ย มาก แจ็คเป็นคนถ่ายมดดำบอก
ผาผาผาเขาเรียกอะไรนะ อะไรใจใจวะ ผาขาดเลย
ใจขาดหรืออะไรสักอย่าง ใช่ใช่มีคำว่าใจด้วย
ไปตั้งตรงนั้นน่ะ เหมือนกับ มันแบบต้องเสี่ยงอะ ผาใจขาดเหรอ
ต้องวัดใจเอ้ยเผาวัดใจวัดใจ อืมไม่แต่พูดถึง รูปคุณเอกสุภาชัย
เขาแต่งทุกรูปเลยนะ คุณแองจี้เพิ่งเจอใช่ไหม ใช่ค่ะ แน่นอนสิ เนียนมากนะ
เจอแล้วแบบ เหมือนไหม ไม่เดี๋ยวก่อนผมถามแต่คุณเพิ่งเจอใช่ไหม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

คือถ้าโปรแกรมฟรีเหมือนที่เราใช้ทุกวันเนี่ยมันก็ตกได้บาง

หมายว่าสามารถแต่งได้ทั้งหมดทั้งตัว

แต่อย่างพี่ไม่ต้องใช้แอปหรอก

ไม่ได้ตั้งใจท่านผู้ชมขออภัย